นักปกครองนักปกครองเนี่ยระดับพ่อกำนันระดับพ่อกำนันฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้ไม่เคยเกี่ยง
พุ่งเข้าแก้ปัญหาฮะแต่ว่ารอบนี้ต้องล่าถอยเพราะเจออะไรล่าถอยหน้าจ่อยเพราะเจอเข็มฉีดยา
กำนันนกนิ่งๆนะครับ ถ้าเข็มหักในกำนัน
ร้อนแบบนี้
กำนันครับ กำนันครับ
ไอ้ที่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่พ่อกำนันนะ

กำนันแป๊กหรือพักดีมีปานอายุสี่สิบห้าปี
เป็นกำนันตะบนคุระบุรีคุระนะครับขอไป
กำนันตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา

ก็ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์
กว่าจะได้ฉีดข้างเมีย
ข้างซ้ายเนี่ยพี่พยาบาลข้างขวาพี่พยาบาล

หกนาที ลุ้นกันทั้งอำเภอ
เพราะเธอคนเดียว ปกติคุณฉีดกี่วินาที

เนี่ยทำมันกลัวแต่จริงบางคนเขาก็กลัวจริง
กำนันบอกว่าผมกลัวเข็มตั้งแต่เด็กแล้ว
ดังนั้นโตมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข็มฉีดยาประเภทไหนกลัวหมดเลยนะฮะ
รวมถึงวัคซีนโควิดด้วยเหมือนกันนะฮะ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีไปดูตัวเลขของวัคซีนครับ
ดูทำไมทุกวันส่งกำลังใจไงให้กับคนที่ยังไม่ได้ฉีด
ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นตัวเลขของวันที่
กรกฎาคมฉีดไปรวมตัวเลขดีขึ้นเยอะนะ
ดีขึ้นตลอดเลยนะ สามแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด โดส
สำหรับวันที่ แปด วันเดียวดูตัวเลขรวมของทั้งประเทศ
ล้านกว่าแล้วนะ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดสแล้ว
นับถอยหลังร้อยล้านโดสตามเป้าหมายที่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศไว้
เหลืออีก๑๗๕วันไม่มีคำตอบอื่นฮะ
ต้องฉีดวันละห้าแสนอันนี้เท่าไหร่นะ
สามแสนกว่าก็ยังไม่เข้าเป้านะคะ ก็ยังไม่เข้าเป้า
ก็เลยต้องให้กำลังใจกันแบบนี้ทุกวันทุกวันนะฮะ